เรื่องของไก่ที่บอกว่าไก่มันแปลกเพราะเป็นพ่อไก่ใจบุญที่ยอมเลี้ยงลูกไก่นะครับ
ปกติเนี่ยเราจะเห็นแม่ไก่ต้อนลูกไปถูกไหม นี่เป็นพ่อไก่ครับรับเลี้ยงลูกเลยืทีเดียวใช่ ใช่ ค่ะ อม

เห็นไหมครับตัวสีขาวนี่แหละมันก็คือไก่แจ้เพศผู้
ตัวสีขาวตัวนี้แหละครับที่เปรียบเหมือนคุณพ่อใจบุญคอยดูแลเลี้ยงเจ้าลูกเจี๊ยบ
หรือว่าลูกไก่ป่าตัวน้อยเป็นอย่างดีโดยเจ้าไก่คู่นี้นะโอ้โหถูกเลี้ยงไว้ในวัดเขาพระทอง
อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เห็นอยู่นี่เป็นเจ้าลูกไก่นะครับ
เอามาให้เห็นกันชัดภาพนิ่งเมื่อสักครู่แล้วเนี่ยเจ้าลูกไก่ป่าตัวนี้แหละ
ก็คอยเดินตามเจ้าไก่แจ้เพศผู้ตัวนี้เหมือนกับว่าคอยเลี้ยงลูกไปด้วย
แล้วก็คอยคุ้ยเคลียร์พื้นดินเป็นการสอนให้กับเจ้าลูกเจี๊ยบลูกไก่ป่าตัวนี้แหละ
คอยหากิน โอ้โหแล้วก็ เรื่องราวนะครับ ทางด้านผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามเจ้าอาวาสวัดเขาพระทอง ค่ะ
ก็เล่าถึงที่มาของลูกไก่ป่าตัวน้อยนี่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ได้ยินเสียงลูกไก่ร้องอยู่ในป่าด้านหลังวัด
เข้าไปดูนะครับพบเป็นลูกไก่ป่าหนึ่งตัวเดินเข้ามาหาครับคล้ายกับว่าจะมาขอความช่วยเหลือ
ท่านเนี่ยนะก็นำมาเลี้ยงเอาไว้ที่วัดโดยให้อยู่รวมกับแม่ไก่แจ้ที่มีลูกเล็กอยู่ด้วย
แต่ว่าแม่ไก่แจ้ครับกลับไม่ยอมให้เจ้าลูกไก่ป่าอยู่ในฝูงด้วยมาแปลกฝูงก็ไม่ยอมรับเข้าพวกไง
โอ้โหทีนี้เลยอยู่โดดเดี่ยวเลยแถมแม่ไก่เนี่ยไปไล่จิกมันอีกต่างหากนะ
เคยต้องหนีมาฟ้องพ่อ เป็นที่มาของไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ไม่เกี่ยวเหรอหรือว่าอาจจะเป็น ไม่เกี่ยวอะไรกับจิก

เจ้าพ่อไก่แจ้ก็พาไปเดินไปนะครับ น่ารักมากเขาบอกว่ามันก็คอยดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับเจ้าพ่อไก่แจ้เนี่ยนะก็คุ้ยเขี่ยอาค่ะ อา
ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไ
การที่เจ้าลูกเจี๊ยบเนี่ยมันหลุดมาเจ้าลูกเจี๊ยบไก่ป่าตัวนี้เนี่ยหลุดมาเพราะว่าแม่ไก่